คุณผู้ชมคะดูข่าวแบบนี้มาเบรกอารมณ์กันหน่อยละกันค่ะ
ไปวัดค่ะแล้วพอมองไปเนี่ยเห็นหลวงพี่ท่านเดินมา
แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมต้องฟังให้ดีนะเพราะว่าคลิปนี้ลงไปสองวัน

หนูน้อยเห็นพระเป็นอะไรเอาดูค่ะ
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวา
แล้วพระก็เป็นโกโกวาด้วยอะ

แล้วพอซูมดูคุณผู้ชมคือแค่สีคุณสืบสกุล
ต้องยอมรับว่ามันใช่เลย

คือท่านใส่สบงแล้วทรงถือผ้าสีเหลือง
พอสองคู่สีนี้มันมาอยู่ด้วยกัน
มันคิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้จริงค่ะคุณผู้ชม
แล้วเดี๋ยวนี้เด็กเขาฮิตใส่ชุดโกโกวามากนะ

แล้วพอเห็นแบบนี้แม่นี่ชุดโกโกวานี่นะ
ก็เนี่ยไม่รู้จะทำยังไงดีคุณจะบอกหลวงพี่ท่านเหรอ
หลวงพี่ท่านอย่าถือผ้าสีเหลืองคู่กับเวลาที่ท่านใส่สบงอย่างนี้เหรอคะ?

ใช่ค่ะเอามาให้ดูด้วยความน่ารักน่าเอ็นดูนะคะ
เพราะว่าคนเข้าไปคอมเมนต์เยอะเลยบอกโอ้หนูน้อยดูช่างพูดเข้าพระโกโกวานะคะ
คลิปสั้นนะคนดูหลายล้านนะ